รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ถ่าน Panasonic Alkaline
ครับผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
มูไนท์ มูเตลูไม่เข้าใครออกใครนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน

แฟนสำหรับแฟนรายการมูไนท์ของเรามาเนี่ย
ซึ่งเราเลือกมาทั้งหมดยี่สิบกว่าท่านเนี่ยนะฮะ
ชนิดเรียกแบบว่าขลังสุดพลัง
ลาหูโคจรทัพราศีกรกฎ
ย้ายงานเปลี่ยนบ้านซ่อมบ้านซ่อมรถ
ปวกกินบ้านแอร์เสีย
คนเกิดราศีพิจิกพ้นเคราะห์
พ้นความตายพ้นการวิบัติ
และที่สำคัญคุณได้เช็คดวงไปแล้ว

แสดงว่ายังเหลืออีกทั้งหมดสี่ราศี

ถูกต้องต้องถามคุณพระดำหน่อยที่เรามาที่นี่ได้เพราะใครครับ

ที่ทำให้พวกเรามีความสุขอิ่มบุญกันขนาดนี้เลยฮะ
วันนี้มูให้ขั้นเทพขนาดไหนครับมูขั้นเทพ
คือวัดสุทัศน์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกอุ

วัดนี้เนี่ยมีพระราชศรัทธาในรัชกาลที่แปด

แล้วพระองค์เนี่ยมีพระราชธามาก

พระอธิธาตุของพระองค์ก็มาอยู่ที่นี่

ในช่วงนี้นะครับเราจะไปวิหารกันนะครับ
แล้วก็เราจะไปพบเจอกับพระอาจารย์สุชาติกันด้วย

เป็นวิทยากร นะครับในการนำชมสถานที่ อ่าฮะ
แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างประวัติต่างหน่อย
วัดสุทัศน์นี่จริงแล้วอยู่มากี่ปี
ตั้งแต่สมัยราชการไหนหรือยังไงครับ
ถ้านับแต่แรกสร้างมาถึงนี่ก็สองร้อยสิบปีเสร็จแล้ว
๒๑๐ปีประเทศกรรมกับพระธนาคกฎศีล

แล้วก็มาสำเร็จเป็นวัดมีพระสงฆ์อยู่เนี่ย

แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์เจ้านายนะ

วันนี้ก็เป็นวัดประจำรัชกาลที่แปด

แต่เดิมวัดสุทัศน์นี่นะไม่เรียกว่าวัดสุทัศน์หรอก

เรียกว่าวัดพระใหญ่ วัดพระโต วัดเสาชิงช้า
แต่เดิมในในรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านเรียกวัดนี้เป็นอย่างอย่างอย่างทางการว่าวัดมหาสุทธาวาส
แต่ชาวบ้านก็เรียกว่าวัดพระใหญ่พระโต
เพราะว่าเป็นที่ประดิษฐานพระศรีสักยมุนี
องค์พระประธานที่พระวิหารหลวงเนี่ยใหญ่จริงๆนะ
แล้วก็รัชกาลที่สามท่านสร้างวัดเสร็จ
ท่านก็พระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทพธาราม
รัชกาลที่สี่มาแปลงนามเป็นวัดสุทัศน์เทพวราราม
เหตุที่ชื่อสุทัศน์นี่สุทัศน์นี่เป็นพระนามของท้าวสักกะเทวราช
เป็นเมืองของพระอินทร์ เออเมืองของพระอินทร์นะ กรุง ผมก็จะ ไอ้

พระวิหารหลวงของวัดสุทัศน์
เนี่ยที่ติดกับเสาชิงช้านั่นน่ะเขาออกแบบให้เป็น
เขาเรียกว่า ภูเขาพระสุเมน
ยอดเขาพระสุเมนเนี่ยคือที่ประทับของท้าวสักกะเทวราช
พระอินทร์เรียกว่าชั้นดาวดึงส์
ครับ นะนั้นคือเขาสร้างตามคติ
ที่ถ่ายทอดออกมาจากไตรภูมิวินิจฉัยกถา
ชื่อว่าไตรภูมิพระร่วงนั่นแหละ

ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระศรีศักยมุณี
ที่มีความงดงามที่สุดอีกองค์หนึ่งของประเทศไทยครับ
ที่เรานั่งอยู่ณปัจจุบันนี้เรียกว่าพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์เทพวราราม
พระศรีสักยมุนีเนี่ยเป็นพระประธานในวัดมหาธาตุสุโขทัย
เราถือว่าเป็นพระพุทธรูปสำลิดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ก็ราชการที่หนึ่งท่านได้โปรดให้ชะลอมา
เพราะเหตุว่ากรุงสุโขทัยเนี่ยล้างไปแล้ว
พระวิหารหลวงที่คุ้ม พระศรีจักรมุนีเนี่ยได้พังทลายลงไปแล้ว
ไม่มีใครปฏิบัติพระศรีศากยมุนี
จึงชะลอมาแล้วก็สร้างที่นี่ขึ้น
โดยพระราชประสงค์จะฟื้นฟูกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยให้มีสถานะ
ให้มีความสวยสดงดงามทั้งวัดเวียงวัง

จึงอัญเชิญพระศรีสักยมุนีลงมาประดิษฐานณที่นี้

ตั้งแต่สมัยยุคสุโขทัยถึงปัจจุบันนี้
สำหรับอายุของหลวงพ่อพระพุทธศรีสักยมุนี
อ่านี่คือประวัติคร่าวๆของท่าน

เป็นพระปฏิมาที่งดงามแห่งศิลปะของสุโขทัย

ผมเป็นคนเดินทางบูชาไหว้พระสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ

ถือว่าเป็นพระสำคัญของกรุงรัฐนโกศิลป์มาก
พระองค์หนึ่งที่สาธุชนเคารพสัทธา
และเวลานี้เป็นเวลาที่คนไทยทั้งประเทศ

เมื่อชมมูไนท์แล้วต้องบอกกับตัวเองว่า

ถ้าเคยมาแล้วห่างเหินไปนานมาอีกครั้ง
ผมว่าองค์นี้สวยที่สุดในความรู้สึกของผมนะที่สุดนะ
เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มากราบไหว้ก็จะมีความปิติสุข
และที่สำคัญวัดนี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่แปด
เป็นสถานที่ที่บรรจุพระบรมราชสรีรางคาร

ที่ฐานพระทิพย์นะเราดูที่ฐานพระทิพย์ฐานพระทิพย์
ที่จะมีกระจกสีน้ำเงินประดับไว้ตรงนั้น

ทรงนำพระบรมราชสรีรังคารเนี่ยมาบรรจุ

วัดนี้จึงมีความสำคัญเป็นวัดประจำรัชกาลที่
ถามว่าทำไมรัชกาลที่แปดจึง
จะต้องมาประดิษฐานอยู่ที่บรมราชสังขาร
เพราะทรงมีความผูกพันกับสมเด็จพระสังฆราชแพร

พุทธมามกาจารย์ของรัชกาลที่แปด
ก่อนที่จะเสด็จไปทรงศึกษาต่อ
และเมื่อเสด็จนิวัตกลับมาแล้ว

ท่านก็ตรัสนะมีพระราชดำรัสอยู่ประโยคหนึ่งว่าที่นี่สงบเงียบน่าอยู่จริง
แล้วท่านก็ตรัส
ราชการได้กำหนดให้วัดนี้ เพราะว่า ท่านทรง ต้องพระราชฤทัย
จึงนำพระบรมราชสังขารมาบรรจุไว้ที่นี่

สาวรีย์ อ่า ด้านซ้ายมือใช่ไหมครับ สักเค
วันนี้หมูขั้นเทพของเรา
ขออัญเชิญเทพเทวดามาร่วมฟังคำสวดสักการะ
พร้อมอำนวยพรให้ผู้ร่วมหมู่ทุกๆท่าน
พร้อมแล้วก็ตั้งใจฟังตั้งใจรับพรกันนะครับ
สาธุข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมสักการะวันทา
หลวงพ่อพระศรีศักยมุนี ด้วยความเคารพศรัทธา
ขอประกาศต่อทวยเทพยดาผู้พิทักษ์รักษาหลวงพ่อพระศรีศักยมุนี
ด้วยคณะของข้าพเจ้ามาจากรายการมูไนท์
และคณะศรัทธาสาธุชนขออนุญาตมาบูชาสักการะ
และนำเรื่องราวภาพไปประชาสัมพันธ์
ให้ศรัทธาสาธุชนในทุกทิศานุทิศมากราบบูชาสักการะ
ด้วยกุศลสุจริต ให้เป็นกำลังแด่ดวงจิต ในการประกอบกิจในสัมมาอาชีวะ
ให้ประสบความสำเร็จสมปรารถนา มีความชุ่มชื่นมีปิติสุขมีปัญญา
น้อมนำนำพาให้ชิดนั้นประสบความเจริญในปีพุทธศักราชสองร้อยหกสิบเอ็ดนี้
ขอบารมีแห่งพุทธานุภาพขอให้จำเริญด้วยลาบยศเกียรติสรรเสริญสุขทุกประการ
จากนี้จงสำเร็จทุกประการจงสำเร็จทุกประการจงสำเร็จทุกประการ
ด้วยนั้นทุกคนทุกท่านเถิน
ดีค่ะ เราก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ก็นึกถึงแต่สิ่งดีๆแล้วก็สิ่งที่เราตั้งจิตอธิษฐานนะคะก็
มากับอาจารย์ลักษณ์ก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ
คือได้รู้มากกว่าเดิม รู้ละเอียดกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ค่ะ

เพราะว่าชอบเขาอยู่แล้วดูเขาประจำ
เป็นแฟนเขาอยู่ ยิ่งกัญชัยเนี่ยเป็นมา คุยสนุก
ยิ่งกัญชัยเนี่ย
กันจิกาสุรเปตกันจิกาแปลว่าเข็ม
สุรเปรตแปลว่าเปรตผู้เป็นอสูรที่มีปากเท่ารูเข็ม
อ๋อนี่พวกด่าพ่อด่าแม่นี่ ไอ้ พวกด่าพ่อด่าแม่ นี่เอง อ่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยอ่านี่แหละคือทำกรรมชั่วแหละ
บางประการนะสรุปคือกรรมชั่วไม่ควรทำล่ะ
ที่นั่งอยู่นั่นคือนางฟ้า

แต่ความจริงแล้วที่วัดสุทัศน์นี้ไม่เรียกว่านางฟ้าหรอกเรียกว่าพระธรรม
สมเด็จพระวรัตแดงเนี่ยท่านเรียนกรรมฐานมีคาถาในสายพระกรรมฐาน
คาถาหนึ่งเรียกเรียกว่าเรียกว่าคาถาสุนทรีวาณี

สติปัญญา คุณหนุ่มต้อง มีหน่อยคุณหนุ่ม ต้องมี ขอให้ฉลาดนะขอให้ฉลาดนะปัญญาขอให้ฉลาด
พระพุทธรูปองค์นี้มีที่มาที่ไปก็คือว่า
ไม่ได้สร้างจากโลหะธรรมดา

ท่านต้องการให้เลิกพวกยาเสพติดพวกฝิ่น
ถ้าคนเกิดราศีมังกรอายุมากแล้ว
อายุมากหมายถึงอายุเกินเจ็ดสิบนะ

ตนุจรเป็นวินาศแก่ลักษณะนั้นหนา
ถึงคาจะมรณาจากโลกไป
ชาวราศีมีนที่ก่อนหน้านี้รวยมากมีเกณฑ์เจ๊ง
คนราศีมีนในห่วงก่อนหน้านี้จนมากลำบากมากมีสิทธิ์รวย
ดาวการเงินของชาวราศีกุมเนี่ยคือดาวพระฤหัสบดี
โคจรดีโดดเด่นเป็นสง่า

มีปัญหาคือบอกตรงนะคนเกิดราศีกุมเนี่ย
มันจะมีอาการแบบเป็นคนกวนอารมณ์กวนคือมันเป็นเฉพาะปี
มันจะมีอาการขึ้นหัวร้อนเช่นคนขับรถปาดปุ๊บก็เอาเลื่อนเขา
คนขับรถแบบบีบแต่ก็เอาไม้ไปตีรถเขาคือมันจะอารมณ์ขึ้นไง
อันนี้ต้องระวังมากนะครับคนเกิดราศีกุม